กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายวิสุทธิ์ชัยนรุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา พรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับ วันนี้ ผมจำเป็นที่ต้องลุกขึ้นมาอภิปราย ถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
เหตุเพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ท่านทำให้สินค้าแพงขึ้นประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ประเด็นที่สองก็คือ ท่านได้อนุมัติงบประมาณ ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
เกี่ยวกับการป้องกันและชดเชยอหิวาแอฟริกาหรือ Swine Fever African Swine Fever
เกี่ยวพันไปหมด ตลอดจนครั้งสุดท้าย ในเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมากรกฎาคมนี้
ท่านก็ได้อนุมัติงบก้อนสุดท้ายไปเกี่ยวกับเรื่องของสุกร แล้วก็อนุมัติต่ออายุราชการ ให้อธิบดีกรมปศุสัตว์
นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ การดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องของเกษตรกรทั้งหมด
ผมเองก็แปลกใจนะครับท่านประธานครับ
ตามเรื่องนี้มาตลอดเพราะว่าพรรคพรรคเพื่อไทยได้มอบหน้าที่ ให้ผมติดตามอย่างไม่ลดละ ทำให้ผมได้เห็น ว่าที่รัฐมนตรี ในทีมงานของท่านประยุทธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แต่งตั้งโดยท่านประยุทธ์ได้ประกาศว่า

หลอกลวง ท่านนายกคราวที่แล้วนั่งฟังผมอภิปรายในที่นี่
สามสิบนาทีครับตามมาตราหนึ่งห้าสอง
ก็ได้เล่าให้ท่านฟังหมดว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร

เพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของฟาร์มหมูอยู่รอด
ฟังเหมือนว่าท่านเข้าใจ แต่สิ่งที่ท่านทำมันตรงข้ามนะครับ
ผมต้องย้อนมานิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่า
ท่านโกหกวันนี้ผมบอกทุกท่านนะครับที่ดู การถ่ายทอดในวันนี้
ผมมีหลักฐานครับ ผมมีใบเสร็จครับ
และวันนี้ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ทำผิดพรบด้วยนะครับ
ท่านได้ติดตามมาว่าเรื่องผมขอเกิดไปนิดนึง
หลายท่านเข้าแล้วไม่ได้ดูหนึ่งห้าสองอาจจะไม่เข้าใจผมขอคลิปครับ
เอกสารที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ถามถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อให้นำเรื่องขออนุมัติแผนเตรียมความพร้อม
รับมือโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรของประเทศไทยเป็นวาระแห่งชาติ
เรื่องของสุกรราคาแพงที่นำไปสู่เรื่องที่แดงออกมาว่า
รัฐบาลรับรู้ถึงอันตรายของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร
มาตั้งแต่ปี หกสอง แต่ทำไมการรับมือกับโรคระบาดดูเหมือนจะไม่ทันท่วงที
แล้วก็เป็นโรคติดเชื้อรุนแรงในสุกร
ตายกันยกคอกเลยนะคะคำว่าห้ามเคลื่อนย้ายเนี่ยเคลื่อนห้ามเคลื่อนย้ายหนึ่งเดือน
คำถามของเกษตรกรก็คือแล้วไอ้ที่มันล้มตายไปก่อนหน้าตายยกฟาร์มกันเนี่ย
ปศุสัตว์กรุณาเอาหลักฐานมาแสดงหน่อยว่าท่านไปตรวจแล้ว
ถ้าท่านไม่ตรวจแปลว่าท่านมีปัญหานะ
ต้องกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จงใจร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงในการระบาดของโรคสุกร
แต่เกษตรกรอีกเกือบสองแสนรายหมดเนื้อหมดตัว
มีคนมาร้องกับพวกผมเนี่ยครับมันเป็นความเจ็บช้ำจาก
การที่ท่านรวมหัวจงใจปกปิดจนกระทั่งทำให้เกิดโรคระบาด

มันก็หมดเท่านี้แหละ
คณะรัฐมนตรีที่บริหารประเทศชาตินี้ไม่ทราบหรือครับ
ท่านเบิกเงินออกมา สี่ร้อย กว่าล้าน แต่ปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้
เรื่องที่ไม่รับผิดชอบเรื่องพวกนี้ปกปิดเนี่ย

ท่านก็ยังออกมาปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้

ครับ โกหกที่หนึ่งนะครับ

รัฐบาลบอกว่าหมูแพงเป็นเพราะว่าหมูขาดตลาด
ขอสไลด์นะครับหมูแพงเพราะขาดตลาด
เรื่องจริงคือหมูติดโรค
ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม ผ่านมา
รัฐบาลประกาศตลอดว่าไม่มีโรค เอ เอฟ เอส เกิดขึ้นในประเทศนี้
มันเชื่อมโยงทำให้ทราบว่า หมูมันแพง
ท่านลองคิดดูสิครับ หมูกิโลหนึ่งวันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท
ทำงานทั้งวันได้สามร้อยซื้อหมูก็ได้กิโลเดียว
มันเป็นความยากลำบากนะครับการอยู่ในขณะนี้
ทุกอย่างแพงหมดครับที่เจ้าบ้านต้องซื้อจากบริษัทห้างร้านต่าง
สิ่งที่สำคัญคือโกหกครั้งที่สอง
โกหกครั้งที่สองคือเบิกจ่ายงบประมาณเกือบพันล้าน
ท่านบอกตลอดว่าเป็นโรคเพิร์ต
ไอ้การที่หลอกลวงอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เกิดโรคระบาดไปทั่วประเทศ
ฟาร์มหมูล้มหายตายจากลำบากยากแค้นกันไปหมด
คือความจริงหลักฐานมันมัดแน่นจนปฏิเสธไม่ออก
ท่านก็อ้างว่าหลักฐานไม่มี
จนสุดท้ายนะครับ ต้องขอย้อนไปนิดหนึ่ง
ฟาร์มหมูทั้งประเทศเขาบอกกันหมดว่าป่วยป่วยป่วย
เป็นโรคอฮิวาอัฟริกา
สุดท้าย ประธานภาคีคณะสัตวแพทย์แห่งประเทศไทย
ได้นำเรื่องนี้มาแถลงข่าวและก็ได้ส่งหนังสือเมื่อวันที่เจ็ด

วันที่เก้ามกราคมนะครับอธิบดีบอกไม่เห็นหนังสือ
มีคนเอาหนังสือราชการไปซ่อน และท่านก็บอกจะดำเนินการตรวจสอบ
ภายในเจ็ดวัน เดี๋ยวนี้เป็นปีแล้วครับ

คนที่เอาหนังสือเอกสารของภาคี ในสัตวแพทย์ไปซ่อนนะครับ
ท่านจับได้ยังครับตรวจสอบได้ยังครับผมมาถามนะครับ
ท่านอ้างหนังสือถูกเอาไปซ่อน
สุดท้ายวันที่ สิบเอ็ด มกราคม อธิบดีกรมปศุสัตว์
ถึงออกมายอมรับว่าพบหนึ่งตัวอย่าง
อันนี้คือการโกหกของพวกท่านนะครับ
ทั้งๆที่ท่านเบิกเงินตั้งแต่ปี หกหนึ่ง
ครั้งเนี่ยท่านอ้างในการเบิกว่า
เงินเพื่อไปแก้ไขปัญหาโรคอหิวาแอฟริกา
แต่ท่านออกมาแถลงข่าวตลอดว่าเป็นเพิร์ต
อันนี้คือการโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชน
และหลอกลวงคนทั้งประเทศนะครับ
โกหกครั้งที่สามคือเบิกเงินเป็นพันล้าน

ท่านปกป้องใครล่ะครับในขณะนั้น เพราะอะไรครับถ้าหากว่า บอกไปว่าเป็นโรคไอวาเอฟแอฟริกานั้น
สิ่งที่เกิดขึ้นคือหมูที่ส่งออกปี หกสอง หกสาม หกสี่ ปีละประมาณ สองหมื่น ล้าน
รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากหมูทั้งหมดอีกประมาณ สี่หมื่น
มันมีคนเสียหาย หกหมื่น ล้านนะครับต่อปี
ในเมื่อมีการปกปิดก็ทำให้เกษตรกรรายย่อยไม่ทราบนะครับ
ไม่รู้ว่ามีโรคที่เกิดขึ้น
เขาก็เลยยังเลี้ยงหมูอยู่และไม่ได้ระมัดระวัง
เพราะเชื่อรัฐบาลออกมาพูดอย่างนั้นได้เชื่อกรมปศุสัตว์ที่ออกมาพูดอย่างนั้น
ทำให้มีการ กว่าจะยอมรับได้กว่าจะมีการตัดวงจรเชื้อลามทั่วประเทศ
หนี้ลามทั้งประเทศ คนเลี้ยงหมูล้มหายตายจาก
ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจที่ท่านปกปิดในเรื่องนี้
สุดท้ายท่านก็โยนนะครับการ ชดเชยล่าช้า
คนที่ถูกชดเชยล่าช้าตอนหลังเนี่ย เขาไม่ยอมบอกนะครับ
ว่าหมูเป็นโรคถ้าบอกก็มาฝังหมูเขาแล้วไม่รู้จะได้เงินจริงหรือไม่
เรื่องนี้ก็เลยถูกเก็บไว้สุดท้ายเนี่ยครับ
เรื่องมันช้าจนกระทั่งทุกคนไม่พูด หมูก็เลยระบาดโรคระบาดไปทั่วประเทศ
โกหกที่สี่การแก้ปัญหาหมูหายล้อมเล้า นั่งร้านผุพังยิ่งแก้ยิ่งวุ่น
รัฐบาลปกปิดความจริงมาสี่ปี หมูตายซ้ำตายซากหมดอาชีพ
คนเลี้ยงหมูเกษตรกรรู้ รัฐบาลไม่รู้ ท่านนายกประยุทธ์ไม่รู้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่ทราบ ต้นหอด้านต้นปัญหาของแท้จริงของปัญหา
ไม่ได้รับการแก้ไขหมูแพงที่สุดในประวัติศาสตร์
สุดท้ายมายอมรับในสภาท่านบอกจะแก้สามระยะ

งดการส่งออกหมู

ส่งเสริมการผลิตข้าวโพดท่านทำอะไรบ้างครับ
ส่งเสริมไปกี่ไร่ครับข้าวโพดเพื่อจะลดต้นทุน
ระยะยาวผลักดันมาตรฐานฟาร์ม เพื่อให้แก้ปัญหาเรื่องนี้
ท่านแก้หรือยังครับมาตรฐานฟาร์มได้ทำไหมครับ
ไปอบรมพี่น้องที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงหมูหรือยังท่านไม่ได้ทำครับ
แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องฟังนะครับประชาชนได้ฟัง
โกหกครั้งที่ห้า รัฐบาลนี้ เอาหมูเป็นโรคตายมาขายให้ประชาชน
ทำให้คนได้บริโภคหมูที่เป็นโรคหมูตาย
ผมมีหลักฐานครับ ขอ เลื่อนสไลด์นะครับ นี่แหละครับ คนนี้ครับพ่อค้าหมู ท่าน
คนไปประกาศว่าเกษตรจะช่วยประชาชนลดค่าครองชีพจำหน่ายเนื้อหมู
ราคาพิเศษราคากิโลกรัมละร้อยสี่สิบบาทราคาเดียวกันหมด
เอาไปขายที่ตลาดออตก เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ผมสงสัยครับพลันที่มีการอภิปรายเรื่องนี้หนึ่งห้า
ท่านเขาจะออกมาแก้ตัวว่าหมูถูก
ท่านดูสิครับขึ้นป้ายว่าไงครับประสุทธิ์โอเค
ก่อนที่จะเอาหมูมาขายตามหลักแล้ว

ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมขายถูกจังในขณะที่หมูสองร้อยห้า
ท่านเอามาขายร้อยสี่สิบท่านอยากให้ประชาชนได้บริโภคหมูถูก
พี่น้องครับท่านทั้งหลายครับประชาชนที่ไปซื้อหมู
ในช่วงวันที่ สิบสอง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ท่านเตรียมดูนะครับ
ท่านได้บริโภคหมูที่เป็นโรค ท่านทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ
สไลด์ต่อไปนะครับ ผมมีใบเสร็จนะครับ

อันนี้นะครับผมไปซื้อหมูปุ๊บผมก็ขอใบเสร็จทันที
หมูที่รัฐมนตรีเอามาขายนะครับ ผมไปซื้อ นี่ครับมีรูปพร้อมนะครับ
เสร็จแล้วซื้อแล้วเนี่ยผมก็ถ่ายคลิปไว้หมด
เกรงว่าเวลามาพูดเขาจะว่าไม่มีหลักฐาน
เสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านก็บอกเอาอยู่เอาอยู่
ผมก็ส่งทั้งสามตัวอย่างไปที่ไหนครับ
ไปที่หน่วยชันสูตรโรคสัตว์กลาง ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ
ชื่อนายวิสุทธิ์นะครับเป็นคนส่ง
เอาสามชิ้นส่วนที่ได้มาเนี่ยเอาไปส่ง
ผลปรากฏวันที่เก้ามีนา มหาวิทยาลัยศูนย์ชันสูตรโรค
เขาตอบผมมาว่าสามตัวอย่างที่ผมซื้อไป
ติดเชื้อเป็นบวกเป็นโพสตีฟ
ตัวอย่างเนี่ยครับไม่มีเจตนาอย่างอื่นครับ
แต่วันนี้ท่านทำผิดแล้วนะครับ
ท่านบอกขึ้นป้ายตัวเอง

บอกว่าหมูปลอดภัยโอเคประสุทธิ์โอเค

วันนี้อย่าลืมนะครับผมยังเก็บ ชิ้นส่วนที่เหลือจาก
แพทย์ได้พิสูจน์แล้วได้ส่งกลับมา

เก็บชิ้นเนื้อไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อจะเล่นงานท่านในวันนี้
เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมก็มีความสงสัย
เอ๊ะมันยังไงกันแน่รอไปอีก สองสาม เดือนครับ
ก็ให้ทีมงานไปซื้อมาอีกครับ

อันดับที่สอง ดูนะครับ
ติดเชื้ออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากซื้อแล้วส่งจุฬาเลยนะครับ

ปรากฏว่า สี่ ตัวอย่าง
ตัวอย่างส่งไปพิสูจน์มาแล้ว
คำตอบคือ หมูเป็นโรคอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษา

ผมก็แปลกใจท่านบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร

หมูถ้าเอามาขายเป็นโรคเนี่ยท่านมีความผิด

หน่อยเนี่ย ดีอกดีใจ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยครับ
ท่านอธิบดีออกมาแถลงข่าว
รอบแรกในเวลาสี่เดือน
นายสรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์
ออกมาแถลงข่าวความสำเร็จ เป็นศูนย์ครับ
ไม่มีแล้วโรคนี้หมดจากประเทศไทย

เอ้ย รัฐมนตรีก็เอากับเขาด้วย
บิ๊กเกษตรโชว์ผลงานกรมบริษัท
ควบคุมโรคอฮิวาอัฟริกาอยู่หมัด
บิ๊กเกษตรโชว์ผลงานกรมปศุสัตว์
ควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาได้แล้ว
ไม่มีระบาดแล้วจบแล้วในประเทศไทย

ผมเองเนี่ยเป็นคนขี้สงสัย

พอดีไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีประพัฒน์โพสุทน
ซึ่งคราวแล้วก็อภิปรายท่านไปครับตาม หนึ่งห้าสอง
ผมก็ว่ารัฐบาลจะไปประกาศได้อย่างไร
ว่าปลอดเชื้อแล้วไม่มีเชื้อโรคนี้แล้ว

ท่านประพัฒน์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเชื้อมันหมดแล้วนี่ครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยบอกผมอะ ท่านบอกฟังจากไหน
ฟังจากอธิบดีและรัฐมนตรีว่าการพูด
ว่าไม่มีเชื้อนี้แล้ว ผมว่ามันมีอยู่นะ
ท่านประพัทธ์ก็บอก เออถ้าคุณคิดว่ามีเนี่ย
ก็ก็พิสูจน์ได้ผมก็ผมจ่ายตังค์ไปหลายครั้งแล้วนะ
ค่าซื้อหมูค่าตรวจสอบทุกอย่าง

ก็ท่านประพัฒน์เนี่ยครับเป็นประธานคณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณา
การแพร่ระบาดของโรคเชื้ออฮิวาสุกร
และศึกษาแนวทางช่วยเหลือประชาชน
ท่านก็เมตตานะครับใจดี

เอารถตู้ไปเก็บตัวอย่างครับตัวอย่างข้างบนนะครับ
เก็บทั้งชิ้นเนื้อกับหมูหมูบดกุนเชียงลูกชิ้นครับ
ผมเอาไปพิสูจน์อีกครับส่งไปที่
หน่วย ชันสูตรโรคสัตว์กลางของมหาวิทยาลัยจุฬา

ท่ามกลางที่ท่านบอกว่าหมดเชื้อโรคนี้หมดไปจากประเทศแล้ว
จากอธิบดี จากรัฐมนตรีว่าการ
ท่านโกหกครับ จะโกหกทำไม
ผมเอามาตรวจสอบนี่ครับใบเสร็จอยู่ที่ผมหมดครับ
ผมได้รับเอกสารจากราชการพบการปนเปื้อน
ยังเป็นเปื้อนอยู่นะครับทั้งท่านที่ประธานประกาศ
ผมเก็บ ยี่สิบ ตัวอย่าง ปรากฏว่าปนเปื้อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ส่งตรวจวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับ
เนี่ยเงินหลวงไปตรวจนะครับมีหลักฐานเก็บไว้หมด
เจอแปดตัวอย่างในยี่สิบตัวอย่าง ท่านดูสิครับอะไรบ้างเนี่ย
ทั้งเนื้อหมูบดทั้งเนื้อไก่บดผสมกัน
มีเชื้อเอเบสแต่ท่านจะโกหกทำไม
ท่านอธิบดีฟังดูนะหลายครั้งหลายหนเนี่ยครับ

มีอยู่ทั้งหมดท่านจะโกหกไปทำไม
ถ้าท่านว่าผมพูดบทในสภาท่านฟ้องผมมาสิครับ
ผมจะไปพิสูจน์ในศาล จะเอาคนที่เกี่ยวข้องติดคุก
ท่านดูนะครับ ประกาศของกรมปศุสัตว์
เรื่องการกำหนดโรคหรือลักษณะสัตว์เนื้อสัตว์ที่ไม่เหมาะสม
ในการนำไปบริโภคตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาศัยความตามมาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่ง
แห่งพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์

ท่านอธิบดีสรวิทย์นี่นะครับ
ได้ออกประกาศไว้ดังนี้ ฟังนะครับ
ข้อหนึ่ง เพิ่มความไป
เพิ่มความต่อไปนี้วงเล็บยี่สิบหกข้อหนึ่ง
ของกรมปศุสัตว์เรื่องกำหนดโรคหรือลักษณะของสัตว์
เนื้อสัตว์ที่ไม่เหมาะสม ที่จะนำไปประกอบเป็นอาหาร
ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคสัตว์พศ
ท่านก็บอกว่าโรคที่ป้องกันไม่ให้เอาไปบริโภค
ก็คือโรคอหิวาแอฟริกา
ประกาศวันที่ สามสิบ ตุลาคม
สรวิทย์ธานิโต อธิบดีกรมปศุสัตว์
นี่คนของรัฐบาลนะครับ คนในสังกัดของท่านประยุทธ์
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าท่านตอบแทนกันอย่างไร
เขาก็ออกมาแฉเองนะครับว่าเนื้อสัตว์นี้ไม่ปลอดภัย
ห้ามเอามาบริโภคไม่ได้
ท่านเอารูปรัฐมนตรีไปขึ้นเขาก็เชื่อไปหมดครับ

พระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อจำหน่ายเนื้อสัตว์
ในกฎหมายดูแลของกระทรวงเกษตร
มันมีโทษทั้งจำนะครับแล้วก็ปรับนะครับ
โทษจำนั่นก็คือจำคุกสองปีนะครับ
ถึงสามปีหรือปรับประมาณสองแสนบาท
อันนี้เป็นของกรมบริษัทเองเป็นหน้าที่ของท่านที่จะมาควบคุม

เป็นพ่อค้าหมูเหรอ ทำทำไมอย่างนั้น
ยังไม่พอนะครับ พิพรบ อาหารนะครับ
กฎหมายดูแลของกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่เปล่า
ถือว่าผมแจ้งความท่านนะ ท่านไปขายกัญชาอยู่ อยู่ไหนอะ ไม่มา
โทษของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านดูไหม
เขาบอกว่ามาตราห้าสิบแปดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งปรับทั้งจำ มาตราห้าสิบเก้า ต้องระวังจำคุกตั้งแต่หกเดือนหนึ่งปี
และปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท
มาตราหกสิบผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับอีกนะฮะหกสิบเอ็ดก็ปรับอีก
แล้วถามว่าวันนี้ผมมาแจ้งท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขตรวจสอบสิครับ

ตรงนี้ครับ จะทำยังไงท่านนายก ท่านแต่งตั้งคนมาเอาหมูป่วยมาขายให้คนทั้งทั้งประเทศ
พี่น้องประชาชนที่ไปซื้อหมูป่วยในช่วงนั้นที่อตกตลาดอตกครับ
ท่านรีบไปแจ้งความนะ เอาผิดครับ
ต้องเรียกระเบิดความเสียหายที่ท่านถูกหลอกให้กินหมูตายอะครับ
ท่านทำอะไรกันอยู่ ท่านสนใจไหม
แต่มาบอกข้อเท็จจริงว่าท่านทำผิด
ทำผิดกฎหมายผิดพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับ
อยู่ได้ยังไงนายกไปไหนอะ ท่านต้องดำเนินการนะเนี่ย
ผมถือว่าผมมาแจ้งความกับนายกแล้วนะ ต้องจับครับ
ใครเกี่ยวข้องเอาหมูตายมามาขายอะ
อันนี้ท่านต้มตุ๋นคนทั้งประเทศจะหลอกลวงกันไปถึงไหน
ยังดีนะครับผมสิทธิ์มีครูนะ ท่านประธานครับ
ผมและลูกศิษย์อาจารย์ตีพล ลูกพักของท่านครับ
เคยสอนหนังสือผมแนะนำให้ผมติดตามตรวจสอบ
พรรคก็อนุญาตให้ผมตามตลอด ว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง
อันตราย ท่านเอาอยู่ตรงไหนครับ ท่านประกาศทำไม
หลอกลวงคนไปทั่วโลกหลอกลวงคนไทยทั้งประเทศ
หลักฐานมีที่ผมเดี๋ยวใครอยากได้มาเอาครับ
มีใบเสร็จเนี่ยนี่คือการทุจริตที่มีใบเสร็จ
ท่านทำอย่างนี้ฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยฟาร์มย่อยตายหมดครับ
เหลือแต่ฟาร์มใหญ่วันนี้ตัวเลขออกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เป็นฟาร์มใหญ่ทั้งหมดครับ ฟาร์มที่เป็นใช้ระบบ
เกษตรกรรายกลางนี่เหลือ ยี่สิบหก

เกือบสองแสนรายทั่วประเทศตายเรียบ
อันนี้ครับเป็นเพราะท่านเนี่ยครับ

มันจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร

เนี่ยครับขึ้นรูปไปอะ หลอกลวงนะครับ
ดีที่สุดในอาเซียนได้ยังไง

เอาอยู่เอาอยู่ตรงไหนครับ

ผู้เลี้ยงหมูรายเล็กรายน้อยตายครับ

ท่านรู้ไหมวันที่โรคจะระบาด
ตอนนั้นราคาหมูอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
วันนี้ชาวบ้านซื้อหมูราคาสองร้อยห้าสิบ
กระทบกับใครครับคนขายข้าวแกงครับ
พี่น้องประชาชนที่บริโภคหมูทั้งประเทศเนี่ย

ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์

วันนี้ท่านยังดีกระดีกระดาออกมาดีหน้าดีตา

ท่านทำอย่างนี้ท่านตอบแทนใครครับ
ท่านปล่อยให้หมูที่เป็นโรคเอามาจำหน่าย
น้ำล้างหมูหยดเลือดหมู
มันทำให้เกิดการระบาดไปทั่วประเทศ

สิ่งที่เขาทำผิดมาทั้งหมด

ธิบดีไม่เคยมาครั้งเดียวแม้แต่ครั้งเดียว
หายไม่กล้าเผชิญหน้าผม
ผมอยากจะถามและจะแนะนำในเรื่องดี

คนที่โกหกเอาหมูตายมาขาย

ได้รับการต่ออายุราชการนะครับ

ทำความดีความชอบสิ่งใดลือ
ทำให้ประชาชนต้องกินหมูตาย

ที่ทำความดีรับราชการมาหกสิบปี
เขาทำไมไม่ได้รับความดีความชอบอันนี้

ทำไมไม่คิดถึงข้อเท็จจริงบ้าง

ท่านประธานชวนที่เคารพครับ

สองคนผัวเมียเป็นคนหนุ่มคนสาว
ช่างฟาร์มเลี้ยงหมูอยู่ที่อำเภอภูซาง

เขาก็เชื่อรัฐบาลครับว่าเอามาเลี้ยงใหม่ได้

วันนี้สูญเสียฟาร์มหมูไป
พ่อเป็นข้าราชการอายุเกือบแปดสิบ
เป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตาในอำเภอ

ที่ไปค้ำประกันเงินกู้ถูกยึด

ไอ้เรื่องหนี้นอกระบบก็เติมไปอีกนิดนะครับท่านประธานที่เคารพ
ท่านสุกุณาได้พูดแล้วนะครับแต่ผมจะบอกว่าวันนี้
คนที่สั่งได้เลยท่านไม่ทำท่านนายกประยุทธ์ไงครับ
สั่งไปสิผบตรจัดการให้หมด วันนี้ผมถามพื้นที่ตำรวจในพื้นที่ว่า
ท่านทำไมปล่อยให้มาเยอะแยะไปหมดแก๊งแก๊งปล่อยเงินกู้เขาบอกทำไงได้ครับ
ผู้บัญชาการฝากมา ผู้การฝากมาเอามาจ่ายให้โรงพักละ สองพัน บาท
ต้องปล่อยเพราะเจ้านายสั่ง วันนี้แก๊งทวงหนี้ถึงมีอำนาจมากครับ
ท่านดูข่าวสิครับไปซ้อมเขาถึงบ้านบุกลุกตบหน้า
ทำร้ายร่างกายเผาบ้าน ยิ่งใหญ่มากครับ เรื่องอย่างนี้สมัย
ผมเป็นรัฐบาล เขาสั่งไปที่นายอำเภอ
ใครเป็นหนี้เป็นสินนอกระบบไปที่อำเภอไปแจ้งที่นายอำเภอ
นายอำเภอกับผู้กำกับจะเป็นคนไกลเกลี่ย ถ้ากู้มาสองหมื่น
จ่ายไปสองหมื่นเอ็ดสองสองพอแล้วไม่เอาแล้ว
ก็แก้ปัญหาไปได้ แล้วไปเอาออมสินเนี่ย
มีรถเข็นคันหนึ่งจำนำสามสี่หมื่นบาทได้ มีหาบเร่แผงลอย
ไปขอที่ออมสินเอามาใช้หนี้นอกระบบ
วันนี้เจ้าหนี้พอไม่มีใช้ก็บังคับต่อสายให้ไปหาป่านั้นป่านี้
กลายเป็นหนี้เจ็ดแปดเจ้าเงินสามหมื่น
กลายเป็นเงินสี่ห้าแสนเป็นล้าน เดือดร้อนทุกตลาดนะครับ
วันนี้ผู้แทนมีหน้าที่รับรับรับรับร้องมา ก็บอกให้ไปแจ้งความที่โรงพัก
ไปโรงพักเลย ปรากฏเขาตอบว่าส

เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้อะไร
มันผิดกฎหมายนะครับพรบทวงหนี้
ทำอย่างนี้ได้ยังไงท่านนายกอยู่ไหนเนี่ยฟังหรือเปล่า
ถ้าท่านพูดเรื่องนี้ไปสามวันจบ กล้าพูดไหม
ลูกน้องท่านใช่ไหม ถึงนายทหารนายตำรวจทั้งหลายอะ
มีบางคน ไปเป็นหัวซะเอง ทำความเดือดร้อนให้พี่น้องน้ำตาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มตลาดสด
บางคนไปนั่งเฝ้า ถังแก๊สเลยนะครับ ถ้ามึงไม่จ่ายขอโทษครับ ไม่ให้ผัด
เปิดแก๊สไม่ได้ ถือปังตอไปด้วย
บ้านนี้เมืองนี้อยู่ใน วงล้อมอยู่ใต้อานาจอำนาจอิทธิพลของแก๊งทวงเงินกู้เหรอครับ
ท่านทำไมไม่ทำวันนี้ขอเลยนะครับ ท่านชวนครับ ท่านประธานที่เคารพเป็นที่พึ่งของผมนะครับ
สั่งนายกหน่อยครับทำเรื่องนี้สักทีนะครับ สงสารประชาชนบ้างสิครับ
ท่านก็ไม่มาฟังผมพูดเนี่ยเปิดวิทยุฟังหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องจริง ทั้งนายตำรวจทั้งทหารทหารส่วนหนึ่งอะ
ทั้งนอกราชการและรับราชการ เป็นนายหัวให้พวกนี้ครับ
รีดนาทาเล้นพี่น้องประชาชน ทุกข์ยากลำบากจากโควิดมาก็หนักหนาสาหัส
หนี้สินจนกลับบ้านไม่ได้บางคนตีสามเนี่ยเขาไม่ได้เข้าบ้านนะครับ
ผมเห็นแล้วแทบหลังน้ำตา สองคนผัวเมียพาลูกไปฝากญาติไว้
นัดกันไปฆ่าตัวตายอย่างนี้ก็มี
ลงครัวในรถแขวนคอโดดน้ำเจ้าพระยา
จะต้องให้คนตายอีกเท่าไหร่ท่านนายกประยุทธ์ถึงจะรู้เรื่องเหล่านี้
ท่านอยู่ไหน ฟังมานะครับ ผมบอกท่านแล้วท่านต้องแก้ไข
เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะไว้วางใจท่านนายกประยุทธ์
และคอรมอนี้อยู่ต่อไปได้ ในมือในสภาล้มท่านไม่ได้หรอกครับ
เพราะท่านมีเสียงเยอะกว่า แต่ประชาชนที่อยู่ฟังผมพูดในวันนี้ทั้งแผ่นดิน
จะให้บทเรียนท่านทันทีเมื่อมีการเลือกตั้งในครูหาครับ